รักเลิกก็เป็นปกติของดาราใช่ไหม

เลิกกันกับคุณเจดเจดพิพัฒน์

เดี๋ยวไปติดตามด้วย ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ในสถานะแฟนนะคะ
สำหรับอดีตคู่รักนักแสดงอย่างยิปซีคิรติและเจดเจดพิพัฒน์ค่ะ
ประคับประคองความรักกันมานานถึงสองปีแล้ว
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่ามีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันพอสมควรแล้ว
แต่ท้ายที่สุดแล้วมันต้องจบลงด้วยเหตุผลที่ว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันค่ะ
เนื่องจากว่าฝ่ายชายอยากให้ความสำคัญกับงานมากกว่าความรัก
แล้วก็ไม่ได้เกิดจากมือที่สามอย่างแน่นอน
สาวยิปซีไปสนิทสนมกับช้อนจินดาโชธไง

เออก็เลยความรักระห่องระแหงไงหรือเปล่า

ก็ให้คำปรึกษากันอยู่เสมอนั่นเองค่ะ

เลิกเป็นเพราะสาเหตุจากอะไร เอ่อ
เกิดจากอะไรเหรอคะก็การเปลี่ยนแปลงค่ะ
เจดเขาอาจจะอยากที่จะโฟกัสไป ในเรื่องของงาน มากกว่า ความสัมพันธ์หรือความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็รู้สึกได้ถึงระดับเหมือนแบบความรู้สึกหรือว่าการดูแลเอาใจใส่กันที่มันลดลงอะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุที่ทำให้ตกลงกันว่าจะแยกกันไม่เกี่ยวกับมือที่สามค่ะ
เสียดายค่ะเสียดายความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ
เพื่อนสนิทยิบก็มีอยู่ไม่กี่คนนะคะมีอะไรก็คุยกับช้อนตลอดอยู่แล้ว
เราอยากกลับไปไหมเหรอคะ เราไม่ได้คิดว่าเราอยากกลับไปไหมแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเราไม่อยากให้มันจบมากกว่า
แต่ว่าทั้งคู่ก็จริงเลิกกันแล้วดูว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ยังรู้สึกดีกันอยู่นะคะ
เนี่ยพอบอกประกาศเลิกกันปุ๊บไปส่องในอินสตราแกรมเลยของฝั่งสาวยิปซีเองก็มีคนมาให้กำลังใจกันเยอะนะคะ
ส่วนของทางฝ่ายชายเนี่ยก็มีการไปวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันบอกว่าทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำให้ผิดหวัง
เขาทำอะไรล่ะไม่ทำอะไรเลิกกันเฉยนะคะแต่ว่าแฟนคลับหรือว่าก็เข้าไปดูแล้วบางคนแหละอย่างที่บอกไปว่ารักทั้งคู่แหละ
พอเห็นว่าทั้งคู่ไม่ได้ไปในทิศทางที่อยากจะให้ไปในความรักที่สวยงาม
ไม่ได้ลงเอยหลายคนก็เลยมองว่า ทางด้านฝ่ายชายเนี่ยเกิดอะไรกับเรื่องนี้เกิดขึ้นมองไปในทางแง่ลบนะคะ

หวานกันอยู่แล้วก็บอกว่าช่วยเข้าใจด้วยนะคะว่าบางทีทั้งทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจกันมาแล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันอย่างดี
ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้จบลงแบบนี้แล้วก็ถ้ามีความเป็นไปได้สองคนก็ยังดูแลกันต่อไปแต่ในฐานะอะไรนั้นก็ ไว้ในความที่เข้าใจแต่อย่างน้อ
แล้วกัน เฟื่องรู้สึกว่าการที่เลิกรากันด้วยความเข้าใจแบบนี้เลิกกัน ด้วยดีแล้วก็ยังคุยกันได้ตกลงกันแบบนี้มันไม่เสียความรู้สึกทั้งสองฝ่ายมันมันเสียแหละมันเสียใจแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่ถ้าต่างคนต่างไปโตในแบบของตัวเองแล้วกลับมาเจอกันสามารถกลิ้งไปด้วยกันอีกรอบได้ เดินเคียงคู่กันไปมันก็ได้อาจจะดีกว่าที่แบบมามีใครมาฉุดรั้งใครไว้เออ ค่ะ อืม ค่ะ ยิ่งพูดก็ยิ่งเจ็บ โอ๊ย อะ ฝ่ายชายเองนะ คะเขามีการชี้แจงผ่าน Instagram เหมือนกัน บอกว่าเข้าใจความประสบการณ์ ตรง ค่ะ
รู้สึกของแฟนคลับที่อาจจะผิดหวังหรือเสียใจ แต่เชื่อนะ คะว่าตัวเองเนี่ยทำเต็มที่แล้วนั่นเองค่ะ อืม อา สู้ ๆ เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ แล้วก็ถ้ายังรักกันมันก็มีโอกาสเนาะ อืม อืม